วิธีการแก้เบื่อที่มันแตกต่างกันออกไปค่ะ
แต่สมมุติอย่างดิฉันหรือว่าอย่างที่เราจะให้ดูต่อไปเนี่ย
วิธีการแก้เบื่อของเขาก็คือออกมาเต้น

ออกมาเต้นแบบเด็ดขาดลีลาไปเลย
ลีลาคุณป้าไม่ธรรมดาคุณชนะ

ถ้าคุณทำแบบนี้น็อตคุณหลุดล่วงกราวเลยนะฮะคุณ

ลีลาเห็นแล้วโอ้ยอมค่ะคุณป้าค่ะยอมแล้วค่ะ
ไม่รู้ไปหิวเต้นมาจากไหนเหมือนกันนะคุณป้านะ
หรือว่าแกเครียดหรือว่าแกยังขายของไม่ดี

อยากรู้จริงว่าขายอะไร

อยากรู้เหมือนกันแล้วคุณป้าขายอยู่ที่ไหน
ยังไงอะไรใครรู้มาบอกกันหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าคลิปนี้คือคนถ่ายเขาถ่าย

ทนได้ยินเสียงอะไรรู้ไหม

ทนได้ยินเสียงรถแห่ไม่ได้
แกก็วางทิ้งร้านเลยไม่ของไม่ขายมาแล้วของ
วิ่งออกมาเต้นริมถนนเลยจ้ะ
คือรถแห่เนี่ยตามต่างจังหวัดหรือตามอะไรอย่างนี้ก็จะมี

แกได้ยินเพลงไม่ได้ได้ยินรถแห่ไม่ได้แกแพ้
แพ้คือออกมาเต้นแบบนี้แหละค่ะทิ้งร้านเลยจ้ะ
คนดูคนเห็นก็อารมณ์ดีมีความสุขตามไป
แล้วสุดท้ายคุณเห็นไหมรู้นะว่ามีคนถ่ายอะ

นี่ ไม่ต้องใครที่ไหนใกล้ตัวเรา

กับเสียงเพลงเสียงดนตรี
ใช่ดิฉันต้องนั่งอย่างนี้
นี่เป็นไง

เก็บไม้เก็บมือต้องเก็บอาการให้อยู่
ตลอดเลยได้ยินเสียงไม่ได้มัดหน่อย